ขอนำเสนอข่าวเศร้าของครอบครัวอินถนนฮะ

น้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันทีมชาติไทย
ซึ่งน้องเมย์สูญเสียคุณแม่คำผันสุวรรณสารา

คุณแม่มีอาการหายใจไม่ออก
แล้วก็สิ้นใจระหว่างส่งโรงพยาบาลนะคะ

เหตุการณ์สุดเศร้าคือนางคำผันสุวรรณสารา
คุณแม่ของน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันมือหนึ่งของไทย
ได้เสียชีวิตกระทันหันหลังมีอาการหายใจไม่ออก
ขณะอยู่ระหว่างการกักตัวดูอาการโควิด สิบเก้า ที่บ้านพักนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณพ่อวินัชชัยอินทนนท
คุณพ่อของน้องเมย์เนี่ยตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษาตัวในฮอสพิเทลนะคะ
นางกรรมลาทองกรหรือแม่ปุก
ผู้ก่อตั้งโรงเรียนแบตมินตันบ้านทองหยอด
ในฐานะผู้ดูแลน้องเมย์มาตั้งแต่เริ่มเล่นกีฬาแบดมินตัน
ได้เปิดเผยค่ะบอกว่าน้องเมย์เนี่ยพยายามปั๊มหัวใจนะคะ
แล้วก็นำคุณแม่ส่งโรงพยาบาลหนองแข็ม
แต่ว่าคุณแม่คำผันได้สิ้นใจระหว่างทาง
ซึ่งเบื้องต้นนะคะทางโรงพยาบาลตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอยืนยันจากสถาบันนิติเวศอีกครั้งนะคะ
หลังจากชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตถ้าไม่พบเชื้อก็จะเก็บศพไว้
เพื่อที่จะรอให้คุณพ่อของน้องรักษาตัวหายแล้วก็จึงค่อยจัดงานสวดพระอภิษฐรรมแล้วก็ชาปนกิจนะคะ
ส่วนน้องเมย์เนี่ยนะคะผู้อำนวยการบ้านทองหยอดได้เปิดเผยบอกว่าน้องเมย์ยังช็อกกับเหตุการณ์แล้วก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะคะ
เธอได้โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊กของคุณแม่ค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะนี่เมย์เองนะคะ
วันนี้เมื่อหกปีที่แล้วแม่เข้มแข็งมาโดยตลอดแม่เป็นห่วงคนรอบข้างเสมอ
ขอโทษที่ทำให้แม่เห็นเหรียญที่แม่ไฝฝันยังไม่ได้
เมย์ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจมาให้พวกเรา
โพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายของเฟสคุณแม่เมย์นะคะ
ขอบคุณความหวังดีของญาติพี่น้อง
ที่ทำให้แม่เมย์มีแต่รอยยิ้มและความสุขมาโดยเสมอค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นโพสต์ที่น้องเมย์บอกว่าจะเป็นโพสต์สุดท้าย
ในเฟซบุ๊คของคุณแม่นะคะส่วนรายละเอียดอื่น
ก็ต้องรอทางครอบครัวได้ชี้แจงให้ทราบต่อไปนะคะ
น้องเมนี้ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ
ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ก็หยุดเส้นทางไว้ที่รอบแปดคนสุดท้าย
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอินทนนท์ในวันนี้ด้วยนะคะ
เห็นรูปแบบนี้แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยนะฮะ ครับ ค่ะ